คุ้มดวงที่จังหวัดชลบุรีพิธีกรรมนี้เขาทำกันเพื่ออะไรไปดูบรรยากาศค่ะ
นี่แหละใครเคยเห็นบ้างพิธีคุ้มดวงนะคะหรือเขาเรียกอีกชื่อว่าพิธีเปลี่ยนดวงครับ
อยู่ที่สารเจ้ามูลนิธิไตรคุณธรรมจังหวัดชนบุรีนะคะ
จะทำพิธีเปลี่ยนพื้นดวงให้กับผู้ที่เข้าร่วมพิธี
แล้วขณะทำพิธีเนี่ยค่ะจะมีการจรดไม้
ให้เราเนี่ยอธิษฐานขอพรแล้วเขาว่ากันว่าจะสมหวัง
หรือใครที่อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโชคมีลาบ
ก็จะได้ดั่งใจนั่นเองค่ะ
คือเขาบอกว่าเป็นพิธีที่จะจัดขึ้นเพียงแค่เดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้น

เขาจะต้องทำพิธีนี้เฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้นด้วย

วันแปลว่าเดือนนี้มันสั้นค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะเอามาให้ดูกันบรรยากาศ
พิธีคุ้มดวงหรือว่าเปลี่ยนดวงที่เขาเชื่อกันว่าทำแล้วจะโชคดี

เพราะว่าเดือนนี้มันช่างสั้นแต่รักฉันนั้นมันช่างยาว

ขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกของคุณขนมสองสี่แปดเก้านะคะ
ทำไมหน้าคุณยังค้างอยู่เลย
ผมพยายามโบให้มันใหญ่

อาทิตย์นี้มันสั้นแต่รักฉันยาว